เกาะติดภาวะโลกรองสะท้อนปัญหาสิ่งแวดล้อมกับชมพู่สลันพัฒน์นะคะ หลังการเลือกตั้ง หกหก แน่นอนค่ะ
ว่าขยะที่เกิดจากการหาเสียงหรือว่าช่วงเลือกตั้งนั้นมีมหาศาลไม่ว่าจะเป็นขยะจากป้ายหาเสียง
ที่ถูกมองว่าจะนำมารีไซเคิลได้จริงไหม จะจัดการแก้ไขปัญหานี้ยังไง
รวมถึงจัดการขยะจากป้ายหาเสียงยังไงไม่ให้ทำลายสิ่งแวดล้อมนะคะ
ปัญหาของขยะในประเทศไทยถือว่ายิ่งทวีความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆอะค่ะ
จากกิจกรรมต่างๆในระดับประเทศ อย่างการเลือกตั้งล่าสุดที่ผ่านมาปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้
ก่อให้เกิดขยะสูงขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการกำจัดต่างๆ
เพราะฉะนั้นคนก็จะมองว่าถ้าไม่กำจัดหรือกำจัดไม่ถูกวิธี
ขยะเหล่านี้ก็จะกลายเป็นปัญหาในสิ่งแวดล้อมสร้างปัญหาให้กับโลก
โดยเฉพาะปัญหาขยะจากป้ายหาเสียงค่ะ ซึ่งก็มีการเสนอความคิดเห็นหลากหลายโมเดลนะคะ
ในการจัดการบริหารขยะจากป้ายหาเสียงเหล่านี้ ด้วยการนำมารีไซเคิลค่ะ
ให้เกิดประโยชน์สูงสุดซึ่งแม้ว่าก่อนหน้านี้
จะมีนักสิ่งแวดล้อมเองออกมาเตือนหรือว่าให้ความคิดเห็นว่า
ป้ายหาเสียงรีไซเคิลไม่ได้ แต่ก็มีโมเดลของผู้ว่าชัชชาติ
หรือว่านายชัชชาติสิทธิพันธ์แล้วก็ทีมงานที่ได้มีการโพสต์
เมื่อครั้นเลือกตั้งผู้ว่าว่าจริงแล้วเนี่ยสามารถที่จะนำไวนิลนั้น
กลับกลายมาเป็นแบบในการรีไซเคิลทำเป็นผ้ากันเปื้อน
หรือว่าทำเป็นกระเป๋าได้ตัดเย็บได้นะคะ
ไม่ได้เป็นขยะที่ทำลายสิ่งแวดล้อมเสมอไป
นอกจากนี้ค่ะยังมีหลายหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
พยายามที่จะเสนอแนวทางในการลดขยะจากป้ายหาเสียง
อาจจะใช้เป็นบ้านของสุนัขจรจัด
ใช้เป็นที่พักพิงอาศัยหลบแดดหลบฝน
หรือว่าล่าสุดเองนะคะก็ถือว่าเป็นบ้านให้สุนัขจรได้มีที่อยู่อาศัยมากยิ่งขึ้นด้วย
ทั้งหมดที่กล่าวมานี้นะคะก็ถือว่าเป็นความเห็นต่าง
อย่างไรก็ตามหลังการเลือกตั้งก็อยากจะขอความร่วมมือคุณผู้ชม
ดูแลทั้งเรื่องของตัวไม่ว่าจะเป็นขยะจากที่คูหาเลือกตั้ง
รวมถึงป้ายหาเสียงต่างๆใบปลิวต่างๆเพื่อที่จะไม่ให้ขยะล้นเมืองค่ะ